คุณผู้ชมครับตำรวจภูทรร่อนพิบูลล่าตัวคนยิงปอตลาดแตก
ขอไปครับปตลาดตกเสียชีวิตที่กลางถนนเลย
คุณผู้ชมครับตำรวจสพร่อนพิบูรณ์เข้าตรวจสอบเหตุ
นายสันติหรือว่าปอตลาดตกฮะ
ถูกยิงเสียชีวิตบนถนนสายนอกทุ่งบ้านม่วงงาม
ตะบนร่อนพิบูรณ์เนี่ยครับตรงในบริเวณนี้ฮะ
คือกลางถนนตรงนี้อยู่ใกล้ทุ่งนาแล้วตอนเกิดเหตุเนี่ยฝนตกตกอยู่ด้วย
ปตลาดตกด้วยนะครับนั่งคล่อมรถจักรยานยนต์นะครับ
ตะแคงไปกับพื้นถนนเขาถูกยิงด้วยปืนลูกซองครับ
เข้าใบหน้าเจ็ดแผลในตัวมีเงินแปดสิบไฟแชคสองอัน
ส่วนที่เกิดเหตุนะครับเป็นถนนดินข้างทุ่งนาเปลียว
ไม่มีบ้านคนเลยตรงนั้นคุณผู้ชมดูสิฮะ
สำหรับปตลาดตกนี่นะครับเป็นผู้ติดยาเสพติดรายหนึ่งครับ
ที่ถูกเจ้าหน้าที่ติดตามพฤติกรรมมาโดยตลอด
การบำบัดมาแล้วก็หลายครั้ง
ขณะที่พันธุ์ตำรวจโทนักครินนะครับ
มุกรินละมัยมาตรรองผู้กำกับการสพร่อนพิบูรณ์นะครับ
ลงพื้นที่หาพยาหลักฐานในจุดเกิดเหตุ
บอกว่าผู้ตายเนี่ยนอนเสียชีวิตในลักษณะคล่อมมอเตอร์ไซค์อยู่นะ
ส่วนมอเตอร์ไซค์เนี่ยดับเครื่องแล้วนะเออแปลกนะ
หันหน้าเข้าหาสวนปามเป็นทางตัน
สันนิษฐานว่าเกิดเหตุขณะคล่อมมอเตอร์ไซค
แล้วล้มลงฝั่งขวาจักรยายนทับตัวเองฮะ

ยังไม่ทราบว่าผู้ตายและผู้ก่อเหตุเดินทางมาในเส้นทางไหน
เนื่องจากว่าจุดดังกล่าวเนี่ยมันเข้าได้สามทางคุณผู้ชม
เข้าทางสวนปามก็ได้เข้าทางทุ่งนาก็ได้นะครับ
นายสุรีเต่งผู้ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบหก
ท่านก็บอกว่าเมื่อวานนี้สักทุ่มหนึ่งได้ทุ่มเสร็จ
ชาวบ้านที่อยู่ตรงสวนปามเนี่ยได้ยินเสียงปืนหลายนัดเลยนะ

พอไปถึงนะเจอผู้ตายนอนจมกองเลือดเสียชีวิตอยู่แล้ว
ก็เลยโทรแจ้งตำรวจนี่ฮะผู้ใหญ่มาดูพื้นที่
ตั้งแต่เป็นผู้ใหญ่บ้านมาสามปีเพิ่งเคยเกิดเหตุยิงกันเนี่ยครั้งแรก
ส่วนชาวบ้านเนี่ยหลังเกิดเหตุกลัวสิครับ
ไม่มีใครกล้าให้ข้อมูลอะไรเนื่องจากไม่รู้ว่าผู้ก่อเหตุเป็นใคร
และยังอยู่ในพื้นที่หรือเปล่าเชื่อว่าผู้ตายเนี่ยนะฮะต้องตั้งใจมาตรงนี้
เพราะบ้านผู้ตายเนี่ยอยู่ที่หมู่เจ็ดห่างจากตรงนี้ไปตั้งสิบกิโลเมตรได้นะครับ
ได้ตัวนี้ แต่ว่าชาวบ้านแถวนี้ก็ก็กลัวเนาะ ครับครับก็กลัว ก็ตีว่าไม่กล้าให้ความร่วมมือโปรดท้ายนี้ก็กลัวเขาตัดยางอะไรแบบนี้ ครับครับ ก็กลัวคนร้าย เขายังจับคนร้ายไม่ได้ด้วย
คือไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติดตั้งแต่ต้นนะ
แต่เป็นการเสียใจจากความรักนะครับจนเป็นผู้ป่วยจิตเวช
และนี่คือช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับญาติและแม่ของผู้เสียชีวิตนะครับ
เตรียมงานศพที่วัดเขาน้อยตะบนร่อนพิบูรณ์
ซึ่งส่งศพไปผ่าชนสูตรที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชด้วยนะครับ
บรรยากาศที่นี่เป็นไปอย่างโศกเศร้าญาติยังไม่พร้อมที่จะให้ข้อมูลใดๆครับ